ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง
ชูวิทย์ตีแสกหน้า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการชูวิทย์ตีแสกหน้า
วันนี้อยากจะมาดูเรื่องของโพลหรือว่าผลสำรวจกันหน่อยคุณชูวิทย์ อืม ได้
ได้ ผลโพลที่ ท่านนายก ประยุทธ์เนี่ย ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่

ไม่พอใจเพราะจะพอใจได้ยังไงท่านบริหารประเทศมาสามปี

สถาบันพระปกเก้าเนี่ยผมก็เคยเรียนมานะคุณมิ้น
เป็นสถาบันที่เป็นส่วนหนึ่งของสภาผู้แทนราษฎรมีด้านวิชาการต่าง

ก็เรียนเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเรียนเรื่องเกี่ยวกับการบริหาร
เดี๋ยวผมจะพูดหาให้ฟังว่า
การเรียนของสถาบันพระปกเก้าเนี่ยเป็นทางด้านวิชาการเพื่อสร้างองค์ความรู้
สนับสะท้อนปัญหาเกี่ยวกับการพัฒนาการเมือง การปกครองในระบอบประชาธิปไตย อืม

คือสถาบันพระปกเก้าเนี่ยมีหลายโปรแกรมนะ แล้วก็สอนมีโปรแกรมหนึ่ง
คือเป็นโปรแกรมของ ผู้บริหาร ซึ่งหมายถึงรวมถึงผู้บริหารฝ่าย ธุรกิจ
ราชการ ทหารตำรวจนะ สื่อสารมวลชน คือเอามารวมกันหมด
สถาบันพระปกเกล้าเขามีโปรแกรมดีๆอยู่หลายโปรแกรม ระดับสูงผู้บริหารระดับกลาง
ผู้บริหารระดับเริ่มต้นนะฮะ สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยให้ความรู้ทางด้านวิชาการ
ก็ทำการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนล่ะครับกับนายกรัฐมนตรี
ตั้งแต่สิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย ค่ะ ว่าสิบห้าปีนายกทั้งหมดของประเทศไทยเนี่ย
มีความนิยมอย่างไรบ้าง อันนี้ก็คือผลโพลที่ สำรวจค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ
เขาบอกว่าเก็บข้อมูลมาเนี่ยทั้งหมดนี่
คนนะธรรมดา ธรรมดาก็ไม่ใช่น้อยนะ นะ เขาก็บอกว่า นายก ทักษิณ โอ้ก็เยอะนะอืม นี่
ปีสี่หกนี่โอ้โห ผลโพลเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์
คือล้นหลามอะคะแนนนิยม นิยม เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ปี สี่หก นะครับ
หก ย้ำก่อนว่า สองห้า สี่หก แล้วก็ลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
ในปีสี่เก้าคือปีสี่เก้าท่านผู้ชมก็คงจำได้มีการปฏิวัตินะฮะ ค่ะ
ลองลงมาก็เป็นพลเอกประยุทธ์จันโอชา แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ปีสองห้าห้าแปด นะฮะ ซึ่งเป็นหนึ่งปีหลังรัฐประหาร
ความนิยมในสองปีถัดมาก็ลดลงมา แปดสิบสี่จุดหก และ แปดสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์
ก็นั่นน่ะสิครับ แต่ ร้อยละแปดสิบตลอดเลยนะ
ท่านนายกประยุทธ์บอกว่ายังก้าวไม่พ้นทักษิณนะ อะไร
อะไรก็วนอยู่ในกับทักษิณนะฮะ

คือหมายเห็นหมายถึงความนิยมเนี่ยที่ได้รับมาเนี่ยทักษิณเนี่ยในช่วงนั้นสิบห้าปีที่ผ่านมาเนี่ย
เยอะเอาพอสมควร แล้วก็สะท้อนให้เห็นว่าเอ๊ะทำไมอะไรก็ยังไม่พ้นทักษิณ
แต่ว่านี่เขาก็มีโพลของคุณอภิษฎด้วยนะ
ก็มีครบถ้วนนี่
คืออย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านผู้ชมได้ดูให้ละเอียดชัดเจนนะ
คือผลสำรวจความเชื่อถือของนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี๒๕๕
ปีที่ผ่านมาคือนายทักษิณชินวัฒน์ได้รับความนิยม
เนี่ย เก้าสิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบเจ็ดจุดสอง ในปี สี่เก้า นะครับขณะที่นายกที่ได้รับความนิยมสูงสุดในระ ค่ะ
ถัดมาก็คือพลเอกประยุทธ์ แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าแปด
และความนิยมก็ลดลงมาเหลือ แปดสิบสี่จุดหก ที่คุณมิ้นบอกไม่เยอะเท่าไหร่
ส่วนที่ผู้ที่ได้รับความนิยมต่ำสุดคือ
นายสมัครสุนทรเวศและนายสมชายวงสวัสดิ์
คือ สามสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะปี สองพันห้าร้อย
ส่วนนายอภิษฎเวชาชีวะได้รับความนิยมในปี
คือ หกสิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และตกมาเหลือ ห้าสิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปี ห้าสี่
จริงถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยนะอันดับหนึ่งก็คือใคร
ทักษิณ อันดับสองคือท่านพลเอกประยุทธ์อันดับ สาม ทักษิณ ใช่ค่ะ
จริงเป็นนางสาวยิ่งลักษณ์นะเพราะได้รับความนิยมในปีห้าห้า
ถึง หกสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมากกว่า คุณอภิสิทธิ์นะ
คุณอภิษฎนั้นได้รับ หกสิบเอ็ดจุดหก อันนี้ หกสิบเก้า
แล้วก็ตกมาเหลือ หกสิบสามจุดสี่ ในปี ห้าหก
ก็สังเกตว่าความนิยมตกต่ำของนายกที่มาจากพลเรือนทั้งสามคนเนี่ย
ตกมาในช่วงที่เหตุการณ์มีชุมนุมทางการเมือง ค่ะ
ทีนี้ก็ถามถึงความเชื่อมั่นที่ต่อทหารก็อยู่ที่
ในช่วง สิบห้า ปีมีความเชื่อมั่นต่ำสุด
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ สมัยพลเอกประยุทธ์อะขอโทษครับ พลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์เป็นนายก อืม
และความเชื่อมั่นสูงสุดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สมัยพลเอกประยุทธ์เป็นนายก
คือพูดง่ายว่าของทหารต่ำสุดเนี่ยสมัยพลเอกสุรยุทธ์

คือถ้าดูจากผลสำรวจแล้วก็กราฟเมื่อสักครู่
ที่เราขึ้นที่คุณชุวิตไล่เรียงมาให้ดูเนี่ย
จริงอยู่ว่าคะแนนของพลเอกประยุทธ์อาจจะไม่ได้สูงถึงร้อยละเก้าสิบเท่า คุณทักษิณ
แต่ถือว่าเสถียรนะคุณชูวิทย์เพราะว่าคืออยู่ที่ แปดสิบ
อยู่ในเลขแปดตลอดเลยสามปีที่ผ่านมาก็ถือว่า

ก็ท่านบอกว่าฉุนก้าวไม่พ้นทักษิณ
หลังโพลสถาบันพระปกเกล้าชูเป็นนายกมีคะแนนนิยมท่วมสูงสุดห่วง สิบห้า ปี
อัดสื่อช่วยบอกโลกว่ายังเป็นนักโทษหนีคดีอยู่
ถึงยังไงก็ต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม

คุณมิ้นสงสัยไหมคุณมิ้นคงจะคงจะเป็นคนรุ่นใหม่

เคยสงสัยไหมว่าทักษิณนี่ตั้งแต่ปี๒๕๖
ไล่มาจนถึงปัจจุบันเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ย
อย่างท่านประยุทธ์ก็บอกว่าวนเวียนอยู่กับทักษิณก้าวไม่พ้นทักษิณ
และ นายทักษิณเองเนี่ย
แกก็มีคนมีเครือข่ายมีใคร

มีคุณสมชาย

มีคือคุณสมัครก็คงจะคงจะต้องพูดแล้วว่าคุณสมัครเนี่ยไม่ได้มาเพราะตัวเอง

เพราะคุณสมัครเนี่ย เดิมเนี่ย ก็เป็น หัวหน้าพรรคประชากรไทยซึ่งมีคะแนนเสียงไม่เยอะและต่อมา
ก็มาเป็นผู้ว่ากอทม.
คุณสมัครก็คงจะเป็นนอมินี

ก็คนต่างจนไล่เลียงมาจนถึงปัจจุบันจะมีหัวหน้า คุณเยาวภาวงศ์สวัสดิ์

ซึ่งจริงแกไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลย
แต่แกก็ยังมีสายสัมพันธ์คือเป็นหัวหน้ากวนคือคำว่ากวนเนี่ยนะฮะ
ผมในฐานะที่เคยทำงานการเมืองมาก่อนท่านผู้ชมบางคน ท่านก็เอ๊ะทำไมต้องมีกวน
คือคำว่ากวนทางการเมืองนี่ก็ค่อนข้างจะสำคัญนะครับคุณคุณคุณมิ้น คือ
ในสภาเนี่ยการจะลงคะแนนอะไรเนี่ยคุณมิ้นคนเดียวเนี่ย มันไม่ได้หรอกครับ
คนเดียวหัวหาย ใช่ไหมครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดคุณเป็นพรรคคนหนึ่งพรรคสองคนเนี่ย อืม
คุณจะยื่นกระทู้นี่ก็ไม่ได้ คุณจะไปขอคะแนน หรือจะไปทำอะไร
ในสภานี้ต้องใช้เสียงของส่วนมากถูกไหมครับ เรากลายเป็นเสียงส่วนน้อย
เราไม่น้อยอย่างเดียวเราน้อยมากๆหรือแม้กระทั่งว่าการจะขอว่า อภิปรายขอพูด
ระยะเวลาต่างที่ใช้ในการอภิปรายนั้นก็ขึ้นอยู่กับจำนวนสอสอ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิด พัก เพื่อไทย มีจำนวนเสียงมาก
ได้เวลาในการอภิปรายมาก อ๋อคือแบ่งสัดส่วนตามนั้นเหรอ?
ตามนั้นแล้วก็ทุกอย่างแบ่งตามนั้นหมดแล้วครับ ตอนคุณชูวิทย์อะ
เหมือนกันครับแต่ว่าของผมนั้นในกรณีพิเศษเพราะว่าผมอยู่ในฝ่ายค้าน
อืมเมื่อผมอยู่ในฝ่ายค้านเนี่ยหรือหัวข้อในการอภิปรายผมเนี่ย
น่าสนใจผู้คนสนใจจะฟังการอภิปรายจากผม
ผมก็สามารถจะตกลงกับวิบของฝ่ายค้านเป็นภายในได้ว่า
เออขอแบ่งเวลาฝ่ายค้านมาให้ผมนะฮะผมเป็นหัวหน้าพัก
ผมก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะพูดเยอะ คือการพูดในสภาเนี่ย อืม
ท่านผู้ชมเสียก่อนว่ามันไม่ใช่พูดแบบแบบพูดเรื่อยเปื่อย
เจ้ยแจ้วนะฮะพูดไม่มีข้อมูลเพราะมันจะถูกเบรก
ถูกเบรกจากฝ่ายตรงข้ามอย่างผมเป็นฝ่ายค้าน
ฝ่ายรัฐบาลก็บอกไม่เห็นมีข้อมูลอะไรเลย
พูดมาเนี่ยน้ำท่วมทุ่ง เออหรือไม่ก็โดนเบรก
เนี่ยคือถูกเบรกพอถูกเบรกปุ๊บบางคนลืม
พูดต่อไม่ได้ หยุดไปเลย ก็หยุดไปเลย
เพราะฉะนั้นการทำงานในสภานั้นต้องใช้คะแนนเสียงของสอสอยิ่งมากเวลายิ่งมาก
ดังนั้นประชาธิปไตยก็จะวัดตรงนี้แหละครับ
เหตุผลที่ผมพูดมาก็จะไล่เลี้ยงให้เห็นว่าในเบรกต่อไปว่าทำไม ทำไม
นาย ทักษิณชินวัตรอดีตนายกถึงมีคะแนนผลโพลยังสูงและ
ท่านพลเอกประยุทธ์ถึงรู้สึกว่าเอ๊ะอย่างนี้มันไม่เห็นพ้นสักทีทักษิณ
เพราะอะไรถึงประสบความสำเร็จในอดีตจนกระทั่งมาถึงปัจจุบัน
และจนถึงปัจจุบันนี้ จะมีใครอีก

จะมีใครที่เป็นคดีลายต่อไป
หลังจากคุณยิ่งลักษณ์หนีหายไป
คุณผู้ชมช่วงหน้ากลับมาฟังคำตอบพร้อมกันค่ะ
ก็ท่านผู้ชมคงได้ ฟัง ได้ยินที่ท่านนายกประยุทธ์พูดนะฮะ เมื่อสื่อถามว่า
ผลโพล ของสถาบันพระปกเกล้า
ในกรณีที่ว่านายกที่ในอดีต สิบห้า ปีที่ได้รับ

ถ้ายังไม่ได้ฟังคุณมิ้นลองให้ทางทีมงานเปิดดู
ว่าท่านนายกรู้สึกอย่างไรเมื่อถูกถาม
นะฮะ นายกมองยังไงคะ สิบห้า ปียังก้าวข้ามคนชื่อคุณทักษิณไม่พ้นเพราะว่าโพลล่าสุดของสถาบันพระปกเกล้าก็บอกว่าคะแนนนิยมยังอยู่ที่คุณทักษิณ อะไรนะ ฉันไม่ได้ยินเลยว่ะ
หูฉันเป็นอะไรวะเนี่ย

ถ้าคุณการก้าวไม่พ้นคือการสร้าง
การรับรู้ที่มันมันทำให้ไม่พ้นไง

คือลืมไปให้กฎหมายเขาดำเนินการ ตามกระบวน

นโยบายสำคัญของ ทักษิณก็คือ

ปีก่อนก็คงจะไม่ค่อยมีใครรู้จัก

เพราะเดิมเนี่ยประชานิยมใช้กันมาก
ในทวีปอเมริกาใต้

ก็ประเทศที่เป็นที่นิยมก็คืออาเยนติน่า

ลักษณะของประชานิยมนั้น

แต่จะให้ผมอธิบายสักหน่อยหนึ่งได้
แต่หลักการสำคัญของประชานิยมนั้น

ก็มักจะต้องมีบุคลิกลักษณะที่เป็นกันเอง

เหมือนกับชาวบ้านนะครับ
พูดจาอะไรเนี่ยก็

เดิมเนี่ยต้องเข้าใจก่อนนะครับ

ขณะนั้นผมยังไม่ได้เล่นการเมืองเสียด้วยซ้ำ
แต่มีคดีเรื่องบาเบียนี่แหละครับ

ผมไม่ได้ค่อยรู้เรื่องการเมืองนะ

เพราะผมไม่ใช่นักการเมืองพอไปคุยนะ

คุณทักษิณในภาพในสมัยก่อนเนี่ย
ก็ยังไม่ได้เป็นประชานิยมเต็มตัว
ในความรู้สึกของผมนะหลังจากที่ผมเรียนรู้
เข้ามาอยู่ในวงการเมืองแล้วแล้วผมก็ย้อนอดีตคิดถึง
ในสมัย สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่ผมเจอคุณทักษิณครั้งแรกใน

ผมดูแล้วคุณทักษิณนี่แกดูแล้วเหมือนดรใช่มากกว่า

ใช่ครับหลังจากนั้นคุณทักษิณก็ได้แปลแปลงตัวเองครับ
ในการที่จะใช้บุคลิกนั้นในการโน้มน้าวในการพูดคุย
เช่นการออกไปปลาใสหรือพบปะผูกผ้าเขาม้านั่งกับพื้น
ขึ้นไปสาราวัดหรือเข้าไปในบ้านในชุมชนต่าง
ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่แว่นดำ
คือลุคบ้านเข้าถึงง่าย นั่นนะฮะ
ซึ่งถ้าปัจจุบันนี้ถ้าท่านผู้ชมติดตามข่าวสารการเมืองต่างประเทศ
ก็คงจะเหมือนกับนายดูเคอร์เต้
ที่เป็นประธานาธิบดีของ ประเทศฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์
ลักษณะบอกไอ้โจรผู้ร้ายเนี่ยจะจับมาจะยิงไปเยอะแล้ว
ไอ้พวกขายยาเสพติดเนี่ยจะจับมาให้หมด
ซึ่งก็มีนโยบายที่เน้นหนักเรื่องการปราบปรามยาเสพ
ซึ่งก็ตรงกับสมัยของทักษิณอีก

ปราบปรามยาเสพติดจับยาเสพติดตอนนั้นอะไรอะ

รวมทั้งนโยบายต่างของประชานิยม
ซึ่งผมก็พูดให้ฟังคร่าวท่านผู้ชมก็คงจะจำได้
และปัจจุบันก็ยังมีการใช้กันอยู่นะฮะ
เช่นการพักชำระหนี้เกษตรกรลายย่อย

การแก้ปัญหาหนี้สินเกษตรกร
การปรับสร้างหนี้
การฟื้นฟูพัฒนาเกษตรกร
จนกระทั่งที่สำคัญคือจำได้ไหมครับกองทุนหมู่บ้านชุมชนเมือง
การแปลงสินทรัพย์เป็นทุนโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์โอท็อป
และที่สำคัญ สามสิบ บาท รักษาทุกโรคนะฮะบ้านเอื้ออาทรบ้านมั่นคง
จะเห็นได้ว่าโครงการต่างเหล่านี้เนี่ย เน้นหนักไปถึงเรื่องของ สวัสดิการและ ประชานิยมในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจ
หัวใจอยู่ตรงนั้นแหละครับอยู่ที่เศรษฐกิจแล้วก็สวัสดิการของประชาชน
เส้นสามสิบบาทรักษาทุกโรค อ่าครับหรือเรื่องของหนี้สิน นะฮะ ค่ะก็คือให้ประชาชนเข้าถึง ก็คือปากท้อง
และกลุ่มไหนที่คุณทักษิณเน้นเข้าไปแน่นอนครับ เป็นกลุ่มของคนที่เขาเรียกว่าลากย่า
ถูกไหมครับ กลุ่มคนรากย่าเนี่ยคุณมิ้นครับ ประเทศไหนมีไหมที่คนคนจนเนี่ยมันน้อยกว่าคนรวย
เอาเป็นพูดว่าคนรวยมากกว่าเนี่ยมีไหมประเทศไหนครับช่วยบอกผมหน่อย
ประเทศไหนที่คนรวยเยอะกว่าคนจน มีเหรอคะ?
น่ะสิครับมันไม่มีใช่ไหมครับทีนี้โครงการประชานิยมเนี่ยแน่นอนครับ
นักการเมืองทุกคนเนี่ยทำงานย่อมหวังผลในเรื่องของคะแนนเสียง
ดังนั้นประเทศไทยก็เช่นเดียวกับประเทศอื่นๆซึ่งแน่นอนครับกลุ่มคนจำนวนมากซึ่งเป็นระดับรากหญ้าเนี่ย
มีเป็นปริมาณมาก เมื่อมีปริมาณมาก เศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องกับรากหญ้าเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับอะไรครับคุณมิ้นครับ
เกษตรกรเกษตรกรรม ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเกษตร
เช่นเรื่องข้าว นะทีนี้ยางพาราเนี่ยก็ต้องเข้าใจว่าเป็นเป็นเศรษฐกิจที่สมัยก่อนเนี่ยอยู่ในภาคใต้ ยางพารา
เรื่องข้าวเรื่องเกษตรกรต่างๆซึ่งอยู่ในปลูกในพื้นที่มากคืออีสาน และก็เหนือ อืม
ในสองภาคนี้มีปริมาณของคนเนี่ย ถ้าดูในเรื่องของการเมืองก็จะเห็นได้ว่าคะแนนเสียงของภาคอีสานกับภาคเหนือเนี่ยมีปริมาณเยอะกว่าภาค ใต้ ค่ะ
ภาคใต้ตีซะว่าประมาณห้าหกสิบเขตถูกไหมครับถ้าภาคเหนือภาคอีสานโอ้โหตั้งร้อยกว่ามันเยอะ
เพราะฉะนั้นคนไหนที่เอาอีสานกับเหนือได้เนี่ยก็จะต้องได้คะแนน นะฮะ ทีนี้ปรากฏว่าโครงการประชานิยมเนี่ยในสมัยนู้นก็ล้นหลามแล้วครับก็คงทราบกันอยู่ อื ม
เราก็ไม่เคยเจอว่ามีรัฐบาลรัฐพรรคเดียวเนี่ยที่จัดตั้งรัฐบาลได้ ผม ก็ไม่เชื่อในอดีตนี่เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ที่พรรคการเมืองพรรคเดียวสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้อืม
ก็ปรากฏว่าในสมัยต่อมา ในสมัยที่สองนะฮะของทักษิณเนี่ยก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลพรรคเดียวได้
แต่นะฮะแต่เมื่อมองลึกลงไปคุณมินครับ มองลึกลงไปซึ่งเราก็พบว่ามีการทุจริตกัน มีการโกงกินกันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องพูดง่ายๆว่าเกี่ยวพันกับเรื่องทุจริต
นะครับของพลเอกสนธิบุญยรักกลินนะฮะ เรื่องหนึ่ง ที่ทำให้ เกิดเป็นปัญหาก็ไม่ว่าจะเรื่องของการ
กู้เงินในธนาคารกรุงไทย
ซึ่งฝ่ายค้านในสมัยนั้นก็ผมก็เป็นฝ่ายค้าน

เป็นฝ่ายค้านก็ปรากฏว่าง่ายครับท่านผู้ชม
ไม่ต้องไปไล่รายละเอียดของคดีครับ
หลักการเนี่ยทุจริตมันมีอยู่หลักการเดียว

ธนาคารกรุงไทยเป็นธนาคารของรัฐใช่ไหมครับ

ผมจะไปเอาเงินธนาคารกรุงไทยเนี่ย
ผมก็ต้องเอาโครงการไปเสนอ
ไม่เอาโครงการผมก็ต้องเอาที่ดินไปจำนอง
แบงค์ก็มีธนาคารก็มีแค่นั้นแหละครับ

ถูกต้องครับชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยจะไปหาธนาคารเนี่ย
จะไปทำไมครับไปฝากเงินไม่ก็ไปกู้เงิน
การกู้เงินธนาคารก็ต้องมีหลักทรัพย

ก็ปรากฏว่าบริษัทกฤษฎามหานคร
ซึ่งสมัยนั้นเป็นบริษัทที่ใหญ่โตนะฮะ

รู้จักหมดครับอย่างปัจจุบันก็มีหมู่บ้าน
กฤษฎามหานครซึ่งถ้าเป็นสมัยนี้
ถ้ายังเจริญเติบโตอยู่ก็คงจะยิ่งใหญ่

ซึ่งมีที่ดินมีหมู่บ้านอยู่มากมายนะครับ
ก็มีการร่วมมือกันไปกู้เงิน
โดยเอาทรัพย์พูดง่ายว่าทรัพย์สินที่ไม่เกิดประโยชน์

ที่ดินไกลโพ้นที่คนไปทำอะไรไม่ได้อะสมมุติ

ผมมีโฉนดที่ดินอยู่ห้าล้าน
ปรากฏว่ากรุงไทยสามารถให้ได้ผมร้อยล้าน
นี่ครับก็คือเขากู้ไปหมื่นกว่าล้าน
กิจสดามหานครก็คือกลายเป็นผู้สนับสนุน

ก็คือบรรดาเจ้าหน้าที่ประธานกรรมการผู้จัดการ
แบงค์กรุงไทยที่ไปอนุมัติให้สินเชื่อ
ของบริษัทกิจสดามหานครเนี่ยกู้แล้วก็เอาเงินออกมา
ซึ่งเป็นผลเสียหายให้ฉันใดฉันนั้น
ธนาคารกรุงไทยเป็นรัฐวิสาหกิจเป็นของรัฐเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ
เมื่อมีการกระทำการแบบนี้
ก็ปรากฏว่ามีการไล่เลียงมีคนติดคุกไปมากมาย

ปีนะครับคุณสุชายชาววิสุทธิ์และชาววิสิต
หรือ สิบแปด ปี คุณวิโรจน์นวลแข
ปีเจ้าหน้าที่รัฐธนาคารกรุงไทยที่ไปอนุมัติวงเงินให้
ก็แบ่งออกมาเป็น ผู้ที่เป็นผู้บริหารธนาคาร

ผู้ที่เป็นบุคคลเป็นเอกชนก็คือกิจสดามหานคร
ก็ปรากฏว่าทั้งหมดก็ยังติดคุกอยู่ในเรือนจำจนถึงปัจจุบันนี้
ทีนี้ผมเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าให้แซมให้เห็นว่า
โครงการประชานิยมเนี่ยมันก็มีเรื่องของการทุจริตเข้ามาเกี่ยวข้องเช่นเดียวกันครับ
พอนี้เราไปพูดถึงเรื่องของการจำนำข้าว
ก็เป็นหนึ่งในโครงการประชานิยมครับท่านผู้ชมครับ
โครงการจำนำข้าวถามว่าในอดีตเนี่ยมีไหมมีที่พักการเมืองอื่นทำไหมผมผม

มีเหรอคะ มีครับมีทุกยุคทุกสมัยครับ
สมัยประชาประชาธิปัตย์ก็มีแต่อาจจะเรียกประกันราคาข้าว นะครับ นะครับ อ่า อันนี้ได้ยิน

มีทุกยุคทุกสมัยครับสมัย ทักษิณก็มีทักษิณยุคแรกนะครับ
ทักษิณยุคแรกก็มีครับมีเรื่องของการจำนำข้าวนะครับ
สมัยคุณต่อมาก็เป็นสมัยของคุณสมัครก็มีครับ
สมัย คุณสมชายคุณหญิงลักษณ์นะคุณอภิษฎ
มีทุกยุคทุกสมัยคือการจำนำข้าวเพราะว่าประเทศเรา

ก็หมายความว่าไอ้ตัวนี้เป็นเงินที่รัฐออกให้
เพราะว่าคุณทำยังไงเกษตรกรคุณก็ทำไม่ได้หรอก
เพราะว่าราคาตลาดเนี่ยของโลกเนี่ยมันผันผวนไปมานะฮะ
เมื่อสินค้าเกษตรกรเนี่ยในราคาแค่นี้นะครับขายไม่ได้
รัฐบาลก็ออกเงินทดแทนให้
คืออุ้ม เอออุ้มจ่ายเงินให้
เพราะถือว่าเป็นเกษตรกรซึ่งเป็นสันหลังของประเทศ
เมื่อผลิตไม่ได้ก็จะจ่ายเงินชดเชยให้
ต่อมาก็มีคนคิดแล้วครับว่าอย่างนี้เนี่ยก็สู้ทำจำนำไปเลย
ก็ปรากฏว่าติดใจอีกแล้วครับงานนี้
คือพอคิดเรื่องนี้นักการเมืองคิดอย่างนี้
ก็ได้คะแนนเพิ่มเข้ามา
จำได้ไหมครับผมจะไปหาเสียงผมยังจำได้เลยครับ
วันนั้นเนี่ย คุณยิ่งรัก
เพิ่งมาเป็นนักการเมืองอยู่สี่สิบกว่าวัน
บอกว่าจะให้ประกันจำนำราคาข้าว

ชาวบ้านชาวนาตกใจโอ้โหได้เยอะอย่างนี้เอาสิ
ก็ปรากฏว่าคะแนนล้นหลามแล้วครับ
เพราะว่าตอนนั้นพักแปลงสภาพจากพักไทยรักไทยเป็นพักเพื่อไทย

คะแนนที่สามารถที่จะเห็นได้เลยว่า
เอ๊ะ เมื่อพักประชาธิปัตย์เป็นพอมาเลือกตั้ง
ทำไมพักเพื่อไทยได้ทุกครั้งทุกครั้งก็เพราะว่ามันเป็นเหตุนี้แหละครับ
เพราะเขาเจาะไปที่อีสานซึ่งมี ผู้คนที่เป็นรากย่านะครับ
และเอาราคาหรือที่เรียกว่าโครงการประชานิยม
ไปบอกให้เห็นว่า หมื่นห้าพัน นะ ถ้าเลือกก็ได้

แต่ถามมาถึงปัจจุบันนี้คุณมิ้นครับท่านผู้ชมครับ
ไล่เลียงมาจนถึงคุณยิ่งรักคุณทักษิณคุณยิ่งรัก
ตอนนี้กำลังจะไปถึงคุณโอ๊คพานทองแท้แล้วล่ะครับ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าวันนี้นะไปถึงคุณโอ๊คพานทองแท้ได้ยังไงครับ
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า คุณผู้ชมดูกันต่อ คุณทักษิณเนี่ย
เกมไปแล้ว เกมไปหลายปีแล้ว ครับ

คือคุณยิ่งรักเนี่ยต้องเรียนให้ทราบว่าคงต้องรอ
รอวันนี้ยังไม่ปรากฏตัวออกมาเพราะรอถึงวันที่ยี่สิบห้ากันยา
ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า กันยาเนี่ยมันครบเดือน
ที่ศาลเนี่ยนัดอ่านคำพิพากษาเมื่อคุณยิ่งรักไม่มาวันที่ยี่สิบห้าสิงหา
ศาลท่านก็ออกหมายจับ และวันนัดมาอ่านใหม่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดกันยา อืม เจ็ด ค่ะ
คุณยิ่งรักคงต้องรอว่าสารลงไหม

เออถ้าสารลงคำว่าลงคือมีโทษ
หรือถ้าสารลงมีโทษแล้วรอ

แล้วก็หมายจับก็เป็นอันยกเลิก
ก็อธิบายชี้แจงว่าพอดีมาแล้วก็ติดกิจธุระต่างไม่สบายอะไรก็พูดไป
เพราะว่าตรงนั้นเบาแล้วล่ะครับเพราะว่าถ้าเกิดรอหรือว่ายก
แต่ถ้าลงอย่างที่ผมบอกถ้าลงโทษและเป็นตัวเลข
เช่น สอง ปี สาม ปี ห้า ปี ไปถึง สิบ ปี เพราะว่าคดี หนึ่ง
ก็คือเป็นคดีที่เจ้าหน้าที่ละเว้นเป็นเจ้าหน้าที่ละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
สารสามารถลงได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสิบปี
คุณยิ่งรักก็จะอยู่ตรงนี้แหละครับแล้วแต่ความเสียหายซึ่งผมก็มั่นใจว่า
ถ้าเกิดสารยกคุณยิ่งรักกลับมาไม่มีปัญหา
สี่สิบสอง ปี นั่นน่ะสิโดนกันทุกคนเลยใช้คำนี้ดีกว่าที่เหลืออยู่
ยิ่งรักคงไม่รอดนะครับ
เมื่อคุณยิ่งรักไม่รอดคุณยิ่งรักก็คงวางแผนยาวไม่กลับมา

ไปที่ผมบอกว่าเป็นคุณพานทองแท้

เรื่องกรณีคุณปานทองแท้ในกรณีการฟอกเงิน

ตรงนี้คือตัวสำคัญนะครับเพราะว่า

คุณโอ๊คพานทองแท้ไปปรากฏ

มีการสอบมาตั้งแต่สมัยคตศ.
ปีสี่เก้าแต่ไม่ได้เอาคุณพานทองแท้

เพราะคุณคุณโอ๊คเนี่ยไม่ได้ไม่ได้

ในปีสี่เก้าเขาเอาเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐ

กู้เงินคือกิจสดามหานคร

พยานไปบอกหรือว่า

อนุมัติเงินกู้ให้กับกลุ่มกฤษดาภาย
มีการถกเถียงในประเด็นข้อกฎหมายแจ้งข้อกล่าวหาคดีฟอกเงินกับนายพานทองแท้กับพวก
โดยส่วนหนึ่งมีความเห็นว่าแม้คดีจะมีพฤติการน่าเชื่อว่า
เป็นการได้มาซึ่งทรัพย์สินในคดีทุจริตซึ่งเข้าข่ายความผิดฐานฟอกเงิน
แต่คดียังไม่มีหลักฐานเพียงพอสั่งฟ้อง
เนื่องจากฝ่ายของผู้ที่มีชื่อไปเกี่ยวข้องกับธุรกรรมการเงิน

นำหลักฐานมาชี้แจงการรับโอนเงินเพื่อนำไปซื้อหุ้น
รวมทั้งลงทุนทางธุรกิจ
ซึ่งต่อมามีการบอกเลิกและคืนเงินไปแล้ว

สามารถดำเนินคดีในข้อหาฟอกเงินได้
เพราะพบหลักฐานในการกระทำความผิดเกินกว่าครึ่งแล้ว
โดยในที่ประชุมได้แยกประเด็นออกมาเป็นสามประเด็น

คุณประเด็นแรกคือลักษณะพฤติกรรมแห่งคดีปรากฏ
เท็จจริงว่ามีการปกปิดเปลี่ยนแปลงสภาพทรัพย์สินเข้าข่ายฟอกเงินนะ
ประเด็นนี้พนักงานสอบสวนมีมติเอกฉันว่ามีความผิด

ใครเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดบ้าง

มีนายพานทรแท้เกี่ยวข้องเพียงคนเดียว

มีนายวัญชัยหงเขินนางกาญจนาหงเขินและนางเกซินีได้เข้าไปเกี่ยวข้อง

เสนอให้ตัดนางเกซินีออก

เริ่มมีชื่อนายพรทองแท้เข้ามาเกี่ยวข้องกับการฟอกเงิน
ในคดีของการกู้เงินธนาคารกรุงไทย

เริ่มลามเริ่มมีปัญหาแล้ว

คืออันนี้ตอนแรกมีอยู่แล้วแล้วไม่ได้ฟ้องถูกไหมคะ?
ถูกต้องครับปีสี่เก้าครับตั้งแต่ปีสี่เก้าแล้ว มีรายชื่อเข้ามาเอี่ยวแล้วแต่ตอนนั้นไม่ได้สั่งฟ้องพันทองแท้ศาลตัด
สินไปเมื่อปีสารดีกาแผนกคดีอาญานักการเมือง
ตัดสินไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ในคดีกรุงไทย

ก็ไม่มีชื่อหรอกครับเพราะว่าไม่ได้สั่งฟ้อง

ในในพานทองแท้นะไม่มีชื่อ ตอนนี้เริ่มมีหลักฐานเพิ่ม ตอนนี้บอกมีหลักฐานเพิ่ม
แล้วก็มีการร้องเรียนรองอธิบดีดีเอสไอ
ร้องเรียนว่าถูกย้ายออกไปเพราะว่าเรื่องคดีนี้
ที่หาว่าไม่ได้ทำนะไม่ได้ไม่ได้ใส่ชื่อนายพานทองแท้เข้าไปก็เลยโดนย้ายเขาก็ร้องเรียนมา เรื่องนี้ยังไม่จบ แล้วก็ลามไปถึงเรื่องของผู้อำนวยการสำนักพุทธ นะฮะ พันตำรวจโทพงศธร ค่ะ

เพิ่งได้รับการย้ายมาเดิมอยู่ดีเอสไอ

ซึ่งขณะนั้นมีเหตุการณ์อะไรคุณมิ้น

ตอนนั้นมีเหตุการณ์วัดธรรมกายมีความวุ่นวายจะ
หลังจากนั้นมาก็ปรากฏว่าพอโดนย้ายเขาก็ย้ายเอาเจ้าหน้าที่เนี่ย
แล้วก็ย้ายมาอยู่ที่สำนักพุทธดูแล
นี่ยังไม่ครบหกเดือนเลยมึง

โดนย้ายออกไปแล้วเที่ยวนี้ยนย้ายไปเป็นผู้ตรวจ
แล้วผู้ตรวจไกลด้วยนะ ปัตตานีนราธิวาส ที่ไหนคะ

ก็นี่แหละสิครับนี่คือเป็นปัญหาว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
คือนาย นาย พันตำรวจโทนะครับ พงธร ทำหน้าที่ทำหนังสือถึงนายออมสินนะครับ
ชีวพฤกษ์รัฐมนตรีสำนักนายกโดยมีใจความระบุว่า
ตามที่มีคำสั่งแต่งตั้งนะให้นายกนกแสนประเสริฐรองผู้อำนวยการสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ
รักษาการแทนผู้อำนวยการโดยแจ้งว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเมื่อยี่สิบเก้าสิงหา
โอนตนพร้อมแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจการ
อนุมัติ ให้ไปช่วยราชการที่สำนักปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ ยี่สิบเก้า สิงหานะครับ
คำสั่งนั้นให้ให้พันตำรวจโทพงพรย้ายไปเป็นผู้ตรวจการ
รับผิดชอบในเขตพื้นที่ ห้า จังหวัด คือจังหวัดนราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลา สตูล
เอ๊ะเป็นไงครับ คุณมิ นครับท่านผู้ชมครับงงนะ

ซึ่งมีปัญหามาเมื่อหลายเดือนก่อนนะฮะ
บัตรนี้พระธรรมชโยก็ยังไม่รู้อยู่ไหน
ห้าจังหวัดใต้ปัตตานีนราธิวาสนู่นเลยครับ
มันยังมีเรื่องที่เขาทำค้างอยู่เลยนะคะ
สำหรับกรณีในฐานะที่เป็นผอสำนักพุทธ
อย่างเรื่องเงินทอนวัดเรื่องเงินบริจาควัดต่าง

ถูกต้องครับก็เลยท่านก็เลยร้องเรียนฮะ

การรับโอนและการให้ไปช่วยราชการข้างต้น
ไม่ได้เป็นไปโดยความรู้เห็นหรือความสมัครใจของเจ้าตัว

มีผลให้กับผมพ้นจากตำแหน่งนับแต่วันที่

ฉะนั้นกับผมจึงต้องอยู่ในตำแหน่งนี้
และมีอำนาจในตำแหน่งทุกประการ
กว่าจะเข้าเงื่อนไขดังกล่าว
การขอและการยืมตัวผมไปช่วยราชการ
ที่รู้ว่าคณะรัฐมนตรีมีมติข้างต้น

คืออันนี้แกอ้างถึงว่า

สี่สิบสี่ นะฮะ อ่าอำนาจพิเศษ

ปกติเวลาโดนย้ายนี่เขาเอาความสมัครใจด้วยเหรอคะ?

ทีนี้ไม่สมัครใจเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ว่าร้องเรียนว่า
การย้ายผมไปไม่เป็นธรรม

ผมมาด้วยอำนาจมสี่สี่ให้ผมดูอยู่ห้าหกเดือนเองเนี่ย
อยู่ก็ย้ายผมไปเป็นผู้ตรวจการห้าจังหวัดภาคใต้เนี่ย

ข้าราชการทุกท่านก็สามารถร้องได้
ในกรณีที่เห็นว่าการย้ายนั้นไม่เหมาะสม
ผลโพลนะครับและลามมาถึง

ในคดีธนาคารกรุงไทย

จนมาเห็นว่าการย้ายโดยมสี่สี่เนี่ย

นะครับเพราะย้ายไปห้าหกเดือนเนี่ย

ย้ายต่อไปถึงภาคใต้

คืออย่างที่บอกเวลาเราคุยกันเรื่องที่เกี่ยวกับการเมือง

สนับสนุนใครที่ออกมาพูดเนี่ย

หลาย ๆ อย่างเริ่มต้นจากทันที่เป็นผลโพลบางคน

จริงแล้วมันเป็นการเหมือนศึกษาข้อมูลมากกว่านะคะ
สถิติที่มันเคยเกิดขึ้นในอดีตว่า
คะแนนนิยมเยอะทำไมคนนี้ถึงได้น้อย

ไปเล่นตรงนั้นเนี่ยเราก็ไม่รู้

คุณชุวิตอธิบายได้ว่ามันมีกระบวนการ

คุณมิ้นผมพูดให้หมดนะในสภา

เพราะว่าผมไปมาทุกที่แล้วล่ะครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเรามาอธิบาย

ความคิดเห็นแต่ละคนใครสนับสนุนฝ่ายไหน

แต่อย่างที่บอกว่าชูวิตตีแสกหน้าเรามาตีแส
ข้อมูลและวิเคราะห์ให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันมากกว่า

แล้วมันก็เกี่ยวข้องกับประชาชนคนไทย

วันนี้วันพฤหัสบดีนะคุณผู้ชม

หมดเวลาของรายการแล้ว สวัสดีค่ะ